ถ้าดูจากข้อความที่ท่านส่งเข้ามาวันนี้นะฮะ

วิวาทะทางการเมืองสงครามน้ำลายถล่มกัน

พอถามความเห็นคุณผู้ชมก็ได้ความเห็นที่น่าสนใจจริง
ใช่นะฮะเข้มข้นช่วงนี้ก็เพราะว่าวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
จะครบสี่ปีที่คอสชเข้ามารัฐประหาร
รัฐบาลรักษาการของพักเพื่อไทยในอดีตตอนนั้นปี ห้าเจ็ด

แต่ว่ารถแมพการเลือกตั้งก็คือกุมภาพันธ์ปีหน้า สองห้าหก
กลุ่มคนอยากเลือกตั้งเนี่ยบอกว่าต้องเลือกภายในพฤศจิกายนปีนี้
จะขอทวงสัญญาวันนี้นัดชุมนุมกันนะครับที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเคลื่อนขบวนไปทำเนียบประชุมคอรมอพอดีเลย

วันนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ยืนยันว่าจะไม่ให้กลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
เคลื่อนขบวนจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์

เพราะว่าจะผิดกฎหมายนะฮะ
โดยได้แจ้งเตือนกับกลุ่มผู้ชุมนุมไปแล้วว่า
ให้ระวังด้วยเพราะมีรายงานข่าวจากหน่วยงานด้านความมั่นคง
ว่าการชุมนุมในครั้งนี้จะมีกลุ่มเสื้อแดงฮาร์ดคอร์

เข้ามาแทรกแซงมาฉวยโอกาสสร้างสถานการณ์
เพราะฉะนั้นถ้ายังดึงดันในการเคลื่อนขบวน
แล้วเกิดเหตุความวุ่นวายความรุนแรงอะไรขึ้น

ถ้ามันการเดินแล้วก็ต้องรับผิดชอบ เพราะว่ามันผิดกฎหมาย ท่านมั่นใจว่าไม่ไม่ไม่มา ไม่แม่ไม่มาหรอกนะ ไม่มา ท่านคะมันมีกระแสเชิญชวนใน เฟซบุ๊ก ของกลุ่มกปปสอะค่ะที่บอกว่าเป็นอีกฝากหนึ่งที่ไม่อยากให้มีการเลือกตั้ง ตรงนี้ทางทางการข่าวทหารได้รับทราบ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยังยังไม่ถึงนะ
เจ็ด ยังยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงมายี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกัน จะออกมาได้ไหมคะ
ก็ไม่ได้หมดอะ การข่าวเราได้ข่าวไปจริงใช่ไหมคะของที่จะมาเคลื่อนไหวที่

เชียลมีเดียคุณอ่านด้วยว่า อ่านแล้วก็คุณก็มาถามอะไรผมล่ะโอ้โห แกนนำยังไม่รับลูกว่าจะสองกลุ่มอะค่ะ เกิดการปะทะกังวลจะเกิดการปะทะกันไหมคะ ฮะ

เดินทั้งคู่มันจะมาปะทะกันยังไงแล้ว

ก็ผมมาอยู่มาสี่ปีแล้ว
นี่ค่ะคือนักข่าวก็สงสัยไงว่าถ้ากลุ่มคนอยากเลือกตั้งเขาเคลื่อนไหวพรุ่งนี้
แล้วเดี๋ยวจะมีกลุ่มคนไม่อยากเลือกตั้งที่เขาเชิญชวนกันผ่านโลกโซเชียลว่าจะเคลื่อนไหว ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
แล้วถ้าเกิดมาเจอกันมันจะยังไงจะเคลื่อนไหวได้ไหมพลเอกประวิทย์ก็เลยบอกว่าไม่ได้ทั้งคู่
ชุมนุมไม่ได้ทั้งคู่นะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลก็บอกแบบนี้ค่ะว่า
ถ้ากลุ่มคนอยากเลือกตั้งเคลื่อนขบวนมาที่ธรรมเนียบรัฐบาล จะถูกจับกุมทันทีนะคะ ครับ
เพราะถือว่าเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติชุมนุมในที่สาธารณะ
แม้จะอ้างว่าขออนุญาตตำรวจในพื้นที่แล้วก็ตามเพราะว่าตัวเองสั่งให้สนชนะสงครามยกเลิกการอนุญาตให้รวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมแล้ว
คือกลุ่มคนอยากเลือกตั้งเนี่ยขออนุญาตเจ้าของพื้นที่ตามพรบชุมนุม
ค่ะขอว่าชุมนุมในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยอะค่ะ
ค้างคืนด้วยซึ่งทางสนชนะสงครามเนี่ยอนุญาต
อืม รองผบตรพลเอกศิวราเนี่ยวันนี้ท่านติงเลยนะ ค่ะ
ติงภูมิกับการสนชนะสงครามบอกว่าไปอนุญาตได้ยังไง
ส่งหนังสือกลับไปว่าขอยกเลิกการอนุญาต
เพราะแม้กฎหมายจะอนุญาตเรื่องการชุมนุม
แต่มีคำสั่งของหัวหน้าคณะคอสชเรื่องการห้ามชุมนุมทางการเมือง
เพราะฉะนั้นมันเป็นการขัดกับคำสั่งหัวหน้าคณะคอสช.

แต่เบื้องต้นเนี่ยตำรวจเขาเลยเตรียมกำลังนะคะ

ประมาณยี่สิบกองร้อย

คืออยู่ใกล้๑๕๐เมตรเท่านั้นเอง
แล้วก็กำหนดพื้นที่ธรรมเนียบรัฐบาล ห้าสิบ เมตร

สั่งให้ตำรวจจับตาดูเป็นพิเศษ
เพราะมีรายงานว่าจะมีกลุ่มเสื้อแดงฮาร์ดคอเข้ามาสร้างสถานการณ์

ก็บอกว่าไม่อยากจะให้มีความรุนแรงเกิดขึ้น
ก็คือบรรทัดฐานเนี่ยผมไปสร้างให้แล้วไงฮะ

แต่ครั้งนี้คุณมาชุมนุมกันแล้วก็จะเดินเนี่ย

มันใกล้เขตพระราชฐาน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรมาก

ท่านผบก็กำชับบอกให้ลงไปดูเพราะมันใกล้เขต

นะเมื่อลงไปดูเองแล้วเนี่ย

การไปแล้วเรียกประชุมไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้บ่ายสองก็คงจะไปชี้แจง
วิธีการปฏิบัติให้หัวหน้าชุดควบคุมฝูงชนทุกทุกชุดทราบนะครับ ดำเนินการตามกฎหมายหมายถึงจะจับเลยนะคะวันพรุ่งนี้ ก็กฎหมาย
ให้ทำอะไรฮะ ให้จับเลยก็ได้ฮะไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ฮะ ทางฝั่งของกลุ่มผู้ชุมนุม
นายศิรวิทย์เสรีที่วัดหนึ่งในแกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
นี่ฮะนายสุรวิทย์หรือว่าจานิวนะครับ
ยืนยันผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวว่า
กิจกรรมต่างที่กำหนดไว้จะเดินหน้าเหมือนเดิม
โดยเฉพาะการเคลื่อนขบวนไปยังธรรมเนียบรัฐบาลในเช้าวันพรุ่งนี้
แต่ยืนยันว่าจะไม่มีการใช้ความรุนแรง
แม้ว่าฝ่ายความมั่นคงจะจับตาความเคลื่อนไหว
จะใช้อำนาจของคอสชในการระงับกิจกรรมการชุมนุม
แต่ก็จะเดินหน้าเหมือนเดิม
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมามีรายงานข่าวว่าทหารได้นำตัว
ผู้ที่ให้เช่าเครื่องเสียงกับกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
เพราะว่าทหารมองว่าตรงนี้มันขัดคำสั่ง
ก็งดใช้เครื่องเสียงแล้วก็พาส่งกลับบ้านไปแล้ว
เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีเครื่องเสียง

ก็เดี๋ยวเราจะมีรายงานสดเข้ามาอีกสักครู่หนึ่ง
ท่านก็รอดูว่าจะมีเครื่องเสียงไม่มีเครื่องเสียงอะไรยังไง
ส่วนที่มีข่าวออกมาตามสังคมออนไลน์
มีคนที่ใช้สังคมออนไลน์นัดหมายกันว่า

กลุ่มคนไม่อยากเลือกตั้งมาชุมนุมกัน

โดยใช้ชื่อว่ากปศด้วยนะ
วันนี้นายสุเทพเทือกสุบันอดีตเลขาธิการกปปสนะครับได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรื่องนี้นะครับ
โดยบอกว่ากปปศ แกนนำไม่ได้นัดชุมนุม ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
อย่างที่มีการโพสต์ข้อความกันนะครับ
ยืนยันว่าทั้งตัวเองแล้วก็แกนนำกปปสไม่มีใครไม่อยากเห็นการเลือกตั้ง
แต่กปปศก็อยากฝากบอกไปถึงกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
ว่าอย่าตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายใด
เพราะการที่ออกมาชุมนุมแบบนี้
มันอาจจะมีวาระแอบแฝงของคนที่เขายังไม่อยากให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นก็ได้
เพราะเขารู้ว่าถ้าเลือกตั้งเร็วเขาแพ้เลือกตั้ง

เหมือนกับว่าอยากมีเลือกตั้งแต่เดี๋ยวมันจะเกิดความรุนแรง

เดี๋ยวฟังที่คุณสุเทพพูดเอาไว้นะครับ กลุ่มหนึ่ง คาดคิดเอาเองว่า หากมีการ เลือกตั้ง ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญตามโรดแมป อาจจะทำให้ ฝ่าย รัฐบาล
จุบัน หรือคสช อาจจะได้เปรียบ ในการเลือกตั้ง
คนเหล่านั้นจึงคิดเอาเองว่า ถ้าทำได้โดยประการใดๆ
ที่ทำให้การเลือกตั้งต้องยืดออกไป หรือไม่เกิดขึ้น
ก็จะทำให้ภาพพจน์ของ

ต่ำลง บางฝ่าย
อาจจะทำทีเหมือนกับเรียกร้องให้มีการเลือกตั้ง
แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นการยั่วยุ เป็นการกดดัน
เพื่อให้เกิดสถานการณ์ยุ่งเหยิงขึ้นในบ้านเมือง
ทำให้คสชไม่สามารถที่จะจัดการเลือกตั้งได้
อย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในขณะนี้
อีกประการหนึ่ง ก็มีกลุ่มคนเหมือนกัน
ที่คิดอ่านเลยเถิดไปถึงขั้นที่จะให้มีรัฐบาลแห่งชาติขึ้น
แล้วไม่ต้องให้มีการเลือกตั้ง
ทั้งสองฝ่ายทั้งสองความคิดนี้
ไม่ใช่ความคิดของกปปส.
เราไม่ต้องการ ที่จะให้ประเทศ เกิดภาวะอย่างนี้ขึ้น
ก็ทั้งปฏิเสธเรื่องการนัดชุมนุมแล้วก็มองข้ามช็อตไปอีกช็อตหนึ่ง
สำหรับคุณสุเทพมองว่าคนที่อยากเลือกตั้งนั่นแหละ